เอาเป็นว่าตำรวจทั้งแปดนายณขณะนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้รับการประกันตัวออกมาทุกนายแล้วนะฮะ
ด้วยหลักทรัพย์ประกันตัวคนละหนึ่งแสนบาทนะฮะ
มี แปด คนสำหรับคดีพนันออนไลน์
ในจำนวนนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นคือพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ตำรวจไปตามจับได้ที่แฟลต์ตำรวจค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นคอมมันโดมาเหมือนกันนะคะ เป็นตำรวจสามสิบนายเลยนะคะ
ที่บุกแฟลต์ตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลสองย่านดอนเมืองค่ะ
หลังรู้มาว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยพักอยู่ที่นี่
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาฐานสมคบกัน ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
ก็คือขยายผลที่ว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ เอ๊ะนั่น ไม่ใช่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติใช่ไหมคะ ครับ
ใช่ฮะนี่ ท่านหันหน้ามาให้ดูเลย ใช่นี่ค่ะ อ๋อที่บิ๊กโจ๊กบ้านบิ๊กโจ๊กก็ไป แล้วก็ที่นี่ก็บ้านลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็มาที่แฟลตตำรวจที่ดอนเมืองก็มา
น่าจะเป็นชุดปปที่ไปสมทบส่วนที่กำลังกันหรือเปล่า อืม อะตอนแรกนะคะแม่บ้านเป็นคนออกมาบอกว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติไม่ได้อยู่ที่นี่
ตำรวจชุดนอกเครื่องแบบก็เลยออกอุบายบอกเป็นลูกน้องของพลตำรวจตรีนำเกียรตินายให้เข้ามาเอาของแม่บ้านก็เลยพาไปชี้ว่าอยู่ห้องไหนค่ะ
ตำรวจก็เคาะประตูเรียกอยู่นานนะคะใช้คำว่านานพอสมควรเลย แล้วท่านก็ออกมาให้จับกลุ่มแต่โดยดี
จากนั้นก็คุมตัวพลตำรวจตรีนำเกียรติขึ้นรถกระบะไปพร้อมกับกำลังคอมมานโดนะคะ
ไปค้นบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งก็มีพลตำรวจตรีนำเกียรตินี่แหละ
เป็นผู้นำคนด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้มันก็เป็นเรื่องน่าตกใจ
ว่าแปดคนนี้จริงเนี่ยคนเพิ่งจะได้เห็นหน้าค่าตาหรือว่ารู้จัก
ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กก็คือช่วงคดีกำนันนกใช่ไหมคะ ที่บอกว่าโอ๊ย ครับ
เป็นลูกน้องคนสนิทเป็นตำรวจฝีมือดีเลยล่ะ
เอาแปดคนนี้เป็นใครมีที่มาที่ไปมีเส้นทาง ตำรวจอย่างไรบ้าง
อืม คนแรกคือคนที่เพิ่งจะโดนนำจับไปเมื่อกี้ที่เราปล่อยภาพไปนะ
ครับ พลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์ค่ะ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
พลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยจบนักเรียนในร้อยอบรม
ขึ้นมาจากตำแหน่งรองพบกนสองนะคะ
ถูกวางตัวให้เป็นหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนอยู่บ่อย
ที่ผ่านมาก็จะรับผิดชอบในส่วนของคดีสำคัญต่าง
เช่นคดีแอมสายนายจำได้ใช่ไหมคะ
เหตุวางยาฆ่าคนอะสิบห้าคดีเสียชีวิตสิบสี่รอดชีวิตหนึ่ง
เหตุเกิดพื้นที่ แปด จังหวัด คดีตั้งแต่ปี ห้าแปด ถึง หกหก
มีคดีสารวัตรสิวก็คือเคสของกำนันนก
ที่มีการจับกลุ่มหกนายตำรวจที่ช่วยผู้ต้องหาหลบหนี

แล้วก็คดีลัลลาเบลยังจำได้ไหมคะ

ที่เป็นน้องพริตตี้ใช่ไหมที่ไปทำงานเอ็นที่บ้านหลังนึง

แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ออกมากับพริตตี้บอยอีกคนนึง
แล้วก็กลายเป็นว่ามาเสียชีวิตคาคอนโดของพริตตี้บอยคนนั้น

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของพลตำรวจตรีนำเกียรติเหมือนกัน
ที่เป็นหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนในแต่ละเคสนะคะ
คนถัดมาค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเขมรินพิษสมัยค่ะ
เป็นผู้กำกับตมจังหวัดจันทบุรีนะคะ

ถูกมอบหมายให้รวมอยู่ในชุดทำงานของบิ๊กโจ๊ก

เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามการช่อโกง
ชุดปฏิบัติการปราบรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง

คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีการพนันออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์

หัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบรามการแข่งรถในทางสาธารณะ

และล่าสุดในคดีของกำนันนกพันตำรวจเอกเขมรินก็ถูกบิ๊กโจ๊ก
เรียกตัวมาช่วยทำคดีนี้ด้วยเหมือนกัน
นอกจากนี้เนี่ย พันตรวจเอกเขมริน มีรางวัลด้วยนะคะ
ได้รางวัลเกียรติยศจากดาวสาขาพัฒนาสังคมเมื่อปี หกหนึ่ง

ถือว่าเป็นรางวัลที่เขาจะมอบให้กับสิทธิ์เก่าเตรียมทหารดีเด่นนะคะ
อีกท่านหนึ่งนะฮะพันตรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะครับ
รองภูมิครับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่นะครับ
เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบสองและเป็นพี่ชายแท้ของพันตำรวจเอกเขมริน
คนเมื่อสักครู่นี้ พันหน่วยภาคภูมิเนี่ยโด่งดังมาจากการคลี่คลายคดีเปรี้ยวหั่นศพ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นภูมิกับการสพเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
คดีเมื่อปีหกศูนย์ก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
จนเข้าตาบิ๊กโจ๊กก็ดึงมาร่วมทีมสอบสวนสอบสวนของบิ๊กโจ๊กด้วย
นอกจากนี้นะครับเคยเป็นภูมิกับการสพบ้านเป็ดนะฮะภูมิกับการสพเมืองเลย
ผลงานที่ผ่านมาก็สามารถปิดคดีสำคัญได้หลายคดีนะครับ
อย่างเช่นคดีฆ่าประหลัดอบจขอนแก่นซึ่งมีผู้ต้องหาเป็นถึงตำรวจนะฮะ
รวมถึงคดีแอมสายนายคดีเปรี้ยวหั่นศพนะฮะแอมสายนายก็ทำนะครับ
ล่าสุดก็เป็นหนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดีสารวัตรสิวด้วยนะฮะที่เหตุเกิดที่บ้านกำนันนกนะครับ
พันธมตเอกอาริสครูประสิทธิ์รัฐภูมิกับการตมจังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบหกนะครับ
เป็นตำรวจที่เติบโตมาสายงานตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็ขึ้นเป็นภูมิกับการตมนะฮะ
ทำงานเคียงข้างบิ๊กโจ๊กมาอย่างยาวนานบิ๊กโจ๊กเคยอยู่ต่อม นะฮะ ค่ะ
เคยเป็นผู้บัญชาการตมนะครับแล้วก็มักได้รับมอบหมายให้เป็นคนประสานงาน
ทั้งตำรวจแล้วก็สื่อมวลชนรวมถึงทำงานร่วมกับชุดเฉพาะกิจ
ที่ทางรองพรเนี่ยแต่งตั้งขึ้นในเกือบทุกคดีนะครับ
พันตำรวจโทคริสปริยเกตนะครับรองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพสำรงเหนือนะฮะ
นี่เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นหกสิบเอ็ดนะครับนี่เป็นตำรวจหนุ่มนะฮะ
ที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กนะแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งสำคัญมาหลายพื้นที่
อย่างเช่นสารวัตรสืบสวนสอบสวนของสนพญาไทย
เป็นสารวัตรงานสายตรวจของบกจร
แล้วก็เป็นรองภูมิกับการสืบสวนสพสำโรงเหนือด้วยนะครับ
คนที่หกนะคะพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรค่ะเป็นนายตำรวจติดตามรองผบตรนะคะ
เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น หกสิบเจ็ด
คนนี้คือเพื่อนร่วมรุ่นของสารวัตรสิวด้วยนะคะ
เป็นนายตำรวจที่ติดตามใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กเลยค่ะ
เคยดำรงตำแหน่งรองสารวัตรงานสายตรวจบกจร
แล้วก็ขยับขึ้นมาดำรงตำแหน่งสารวัตรปราบปรามสพพระอินราชา
ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
คนที่เจ็ดนะคะสิบตำรวจโทนัทธวุฒิหวัดแววนะคะเป็นผู้บังคับงานหมู่
งานสายตรวจหนึ่งกองกำกับการหนึ่งบกจรนะคะ ครับ
และคนที่แปดคือสิบตำรวจเอกอภิษฎคนยงค่ะ
เป็นผู้บังคับการหมู่สพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คนนี้อาจจะไม่มีบทบาทปรากฏตัวในสื่อมากนัก
แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นนายตำรวจที่ทำงานใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กเหมือนกันค่ะ

หลักทรัพย์คนละหนึ่งแสนบาทก็สู้คดีกันต่อไป
ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเหลือเกินคุณรัชพร

ทั้งทางยูทูปไลฟ์เพจเฟซบุ๊คของไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์

บิ๊กเต่าไปทำไมเดี๋ยวท่านได้คำตอบแน่

พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี

นี่นะฮะก็ดูแลชุดที่เข้าไปตรวจค้นจับกลุ่ม
แล้วก็จับแก๊งพนันออนไลน์จนต่อเนื่องมาถึงวันนี้เนี่ย

แต่ถึงเวลาทำงานเนี่ยไซเบอร์ต้องมาสนที่กำลังกับเขาด้วย
คือไซเบอร์สอบสวนทางนี้ปราบปราม ใช่นี่ฮะพลโทไตรลงนะครับ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าการระดมกำลังเข้ากวาดล้าง
เครือข่ายแก๊งพนันออนไลน์วันนี้เนี่ยไม่ได้เข้าไปบ้านบิ๊กโจ๊กอย่างเดียว
เข้าไปสามสิบจุดในหกจังหวัดทั่วประเทศนี่นะฮะโดยบอกว่าเป็นไปตามกระบวนการ
หลังขยายผลจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์ได้สิบสองเว็บไซต์
จับผู้ต้องหามาก่อนหน้านี้สามรายในพื้นที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
แล้วก็เมื่อกรกฎาคมก็จับไว้ได้ล่าสุดแล้วก็ขยายผล
ออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกยี่สิบสามคน
ในจำนวนนี้เป็นตำรวจแปดนายอย่างที่ไล่กันมา
กวาดล้างบ้านตำรวจที่ทางพลโทไทยลงเนี่ยบอกว่า
เข้าไปสามสิบจุดในพื้นที่หกจังหวัดว่ามีพื้นที่ไหนอย่างไรบ้าง
เลยอุดรธานีร้อยเอ็ดขอนแก่นกรุงเทพและสมุทรปราการ พลโนโทไตรลงบอกว่า
ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่ในส่วนของพลเรือนนะฮะ
ที่เหลืออีกหกคนนะครับตำรวจแปดคนได้หมดแล้ว
ขบวนการนี้แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแบ่งเป็นสี่กลุ่มคือ
หนึ่งบริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์สองจัดหาบัญชีม้า
สามจัดการธุรกรรมการเงินและบัญชีแล้วก็สี่
เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากบัญชีม้า ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจน
ว่าตำรวจบางนาย ถึงขั้นมีลักษณะเป็นผู้บริหารเว็บไซต์พนันออนไลน์
เป็นยังไงก็คือเหมือนเป็นเจ้าของนั่นแหละ เป็นเจ้าของเองเลยอย่าง
เหรอคะบางนายก็มีผลประโยชน์เชื่อมโยงในแต่ละกลุ่ม
สี่กลุ่มอย่างที่บอกไป ซึ่งพบว่าทำผิดกันมานานกว่าสองเดือนแล้ว
ยืนยันว่ามีตำรวจยศพลโนตรี ลงมาถึงพันตำรวจเอก
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะมีเส้นทางการโอนเงิน
ส่วนการเข้าตรวจค้นบ้านเมื่อเช้านี้มีการขอหมายค้นแล้วก็หมายจับ
ตามกระบวนการทางกฎหมายหลังสืบสวนพบว่าผู้ที่ถูกออกหมายจับ
ได้เข้าไปหลบซ่อนในบ้านหลังดังกล่าว ซึ่งก็สามารถจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้
ซึ่งเป็นตำรวจ การขอหมายค้นเป็นไปตามระเบียบที่ไม่จำเป็นต้องระบุว่า
มีใครอาศัยอยู่บ้าง เพียงแค่มีชื่อของเจ้าของกรรมสิทธิ์ปรากฏเท่านั้น
ก็ขอหมายค้นได้ ซึ่งชื่อของบุคคลที่ปรากฏเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
เป็นประชาชน ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือว่าบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง
ส่วนจะเชื่อมโยงไปถึงบิ๊กโจ๊กหรือไม่ในคดีนี้ณขณะนี้ยังไม่พบ
แต่ก็ต้องมีการขยายผลตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
หมายค้นปกติจะต้องระบุเฉพาะผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองถ้าเขารู้นะฮะ
แต่เท่าที่ทราบจากฝ่ายสืบสวนน่ะในบ้านที่ทำการตรวจค้นเนี่ยมีผู้เข้าออกจำนวนหลายคนนะครับ
นะครับเขาก็ระบุไปตามที่กำหนดไว้นะครับตามระเบียบ
ไม่ได้ระบุว่าเป็นบ้านรองผบตร ก็ผมเรียนได้นะครับว่า
ชื่อเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่ใช่ บ้านท่านนะครับ
แล้วการตรวจค้นเนี่ยผมว่าอยากจะให้ไปที่ประเด็นว่าเขาค้นแล้วเขาจับผู้ต้องหาตามที่เขาขอได้ไหม
มากกว่าแต่ผมก็ยืนยันได้ว่าในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจับกุมในครั้งนี้นะครับ
เรามีการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจนเพียงพอนะครับ
นำไปสู่การออกหมายจับ ขณะเดียวกันนะครับ
วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะฮะซึ่งเป็นศูนย์ของทาง พี ซี ที เขาด้วยเนี่ยนะครับ
ทาง พี ซี ที ก็คุมตัว พลโนตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
หนึ่งในแปดผู้ต้องหาที่ผัวพันกับเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
สอบปากคำพร้อมแจ้งข้อกล่าวหา นี่โดยพลตรีนำเกียรติก็มาในชุดนอกเครื่องแบบนะฮะ
เสื้อคลุมสีดำกางเกงสีดำนะครับ มีเอกสารในมือหนึ่งฉบับนะฮะ
ก็ถูกคุมตัวไปสอบสวน วันนี้ก็ได้ประกันตัวกันหมดแล้วนะครับ
คนละหนึ่งแสนบาทนะฮะ รายงานจากชุดสืบสวนสอบสวนบอกว่า
มีข้อมูลสำคัญพบว่าพลตรีนำเกียรติมีเส้นทางการเงิน
จากบัญชีของบุคคลอื่นมาถึงบัญชีของพลโนตรีนำเกียรติ
จากนั้นชุด พี ซี ที อีกชุดหนึ่งก็นำของกลางในคดีที่ยึดได้จากการตรวจค้นบ้านพัก
เมื่อช่วงเช้าในหลายจุดนะฮะ ไม่ใช่บ้านของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
มาจากหลายจุดนะครับวันนี้เข้า สามสิบจุดหก จังหวัด
ใส่รถกระบะมายังพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อรอขยายผลตรวจสอบต่อ
หลังเอกสารก็มี ตู้เซฟก็มี กระเป๋าแบรนด์เนมพาสปอร์ต
มีตุ๊กตา แบบิกใช่ไหม แบบริกนะ แบร์บริกค่ะ
ยี่สิบกว่าตัวอเล็กเฟสหนึ่งตัว อ่า แล้วก็มียึดรถหรูมาก่อน อืม
หน้านี้แล้วหนึ่งคันอุ้ยทำไมตัวมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยค่ะเขาบอกแพงใช่ไหม อ่า แพงมากค่ะ
เป็นเหมือนกับอาร์ตทอยงานศิลปะอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกก็ยึดมาก่อน อ่า ค่ะ ยึดมาคือตุ๊กตาแบบริกเนี่ย
ยึดมาจากบ้านหรูแห่งหนึ่งในพื้นที่สมุทรปราการนะฮะ ซึ่ง
เป็นของผู้ต้องหาที่หลบหนีไปต่างประเทศ ส่วนมากก็จะเป็นของกลางที่ยึดได้จาก
แก๊งทุนจีนสีเทานะพวกแบบริกอะไรพวกนี้นะ
เป็นของสะสมมูลค่าสูงบางตัวเขาบอกล้านหลักล้านก็มีนะฮะ อืม
ไม่ใช่แค่หลักแสน นี่ แล้วก็ช่วง สิบห้านาฬิกานะครับ
ตำรวจก็คุมตัวพันธบทเอกเขมรินพิสมัยและพันธบทเอกอาริส
ครูประสิทธิ์รัฐเนี่ยนะฮะสองในแปด
ผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังนะครับ
ก็นี่ช่วงที่ จะนำตัวไปฝากขังก็มีการ สอบถามกันของสื่อมวลชนนะครับ
ก็ภายหลังก็ได้รับการประกันตัวทั้งหมดนะครับพร้อมกันแปดคนวันนี้คนละหนึ่งแสนบาทนะครับ
ค่ะ เอ้าคำถามที่ทุกคนสงสัยกันนะคะว่า